คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะมีกลุ่มวัยรุ่นคู่อริเขาทะเลาะกันแล้วก็ยิงใส่กันจนมีวัยรุ่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยอะค่ะถูกลุกหลงถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่ง บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มาจากเจ้าหน้าที่เล่าโครงเรื่องให้ฟัง ครับ

ก็มีวัยรุ่นนะคะมีทั้งแฟนท่าเรือครับมีทั้งวัยรุ่นที่เขาไปดูคอนเสิร์ตอ่ะเพราะเขาไปดูคอนเสิร์ตกันครับปรากฏว่าในงานคอนเสิร์ตเนี้ยค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นคู่อริที่เขาทะเลาะกันตั้งแต่งานคอนเสิร์ตแล้วน่ะอือคอนเสิร์ตจบทะเลาะกันแฟนแฟนท่าเรือเขาบอกว่าเขาก็ขับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่
ที่ที่เขาจัดงานคอนเสิร์ตจัดงานเลี้ยงฉลองแชมป์ของท่าเรือแต่ปรากฏว่ากลุ่มคู่อริกลุ่มนี้มันไม่ได้ไปกลับบ้านกับช่องไงไปดักรอกันอยู่ในซอยคลองเตยแปด กลุ่มนึงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่เขาคุมท้ายซอย อีกกลุ่มนึงเขาอ้างว่าเป็นกลุ่มที่คุมปากซอยแถวๆนั้น เตลาดคลองเตย ขาก็เลยไปค้างกันอยู่ในซอยคลองเตยแปดนะคะปรากฏว่า น้องวัยรุ่น ครับ

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะได้มาจากเจ้าหน้าที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเลย อืม อืม คือเพราะฉะนั้นที่เขาไล่ไอ้พวกนี้ออกมาจากงานคอนเสิร์ตที่ไปมีเรื่องกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะมันเป็นพวกแถวนี้ มันไม่กลับบ้านค่ะก็ดักอยู่ในซอยตรงนี้แหละก็รอคู่อริมาแล้วก็จะตีกันนะคะ ถูกต้องแล้วน้องเขากำลังจะกลับบ้านกันดูคอนเสิร์ตเสร็จฉลองแชมป์กันเสร็จก็มันเป็นกลุ่มแถวตลาดคลองเตยไง
แล้วก็มาถูกลูกหลงแบบนี้ค่ะ โอ้โหแล้วดูจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับนี่เห็นไหม ปืนโอ้โห นี่มันยิงกันแบบ แล้วจักรยานยนต์ที่ผ่านไปเนี่ย คือก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่จักรยานยนต์ของน้องที่เจ็บกับเสียชีวิตหรือเปล่าแต่แต่มันเห็นเห็นเลย อะที่เราหยุดภาพไว้ข้างล่างเนี่ยท่านผู้ชมครับจะเห็นเร็วๆแล้วก็เนี่ยอ๋อ แต่มันหันปืนตามเลยนะ หันปืนตามไปเลยอะ ดูไม่ค่อยชัดเนี่ยนี่คือรถจักรยานยนต์นั่น แสดงว่าใครผ่าน ค่ะ

ชีวิตมาที่จุดเกิดเหตุพอรู้ข่าวว่าลูกชายถูกยิงตาย ได้แต่ร้องไห้คือแม่พูดไม่ออก พูดไม่ออกจริง
นี่คือคุณแม่นะคะส่วนเพื่อน เพื่อนก็ร้องไห้กันค่ะ
พยายามจะขอเข้าไปดูร่างเพื่อนที่เสียชีวิตที่นอนตายอยู่เนี่ย นี่ค่ะ
แต่ตำรวจก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปใกล้นะก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขา
เอาออกไปก่อน
เย็นป้าไปลองก่อน

วางโทรศัพท์ก่อนลูก
เพราะคนที่ถูกยิงทั้งคนที่บาดเจ็บสาหัสและน้องที่เสียชีวิตคือเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยจริง
ไม่ได้ไปเป็นคู่อริอะไรกับใครเขาเลย ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุประมาณสักห้าทุ่มนะคะก็เดินออกมาเก็บของที่หน้าบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย
เขาก็กลัวนะเขาก็วิ่งเข้าบ้านแล้วเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่กันบางส่วนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังอีกสองรอบนะคะรอบสุดท้ายที่ได้ยินเสียงปืนคือได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสิบกว่านัด
แปลว่าโอ้โหกระหน่ำยิงกันเลยอะแต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคือบอกตรงว่าไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่ได้ยินเสียงเพราะเขาก็กลัวเขาก็หลบอยู่ในบ้านแต่เห็นวัยรุ่นวิ่งวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านนะคะ
แล้วเห็นเลยว่าหลายคนมาก
พาลูกเข้าไปปิดไฟปิดอะไรเลยแต่อีกแป๊บหนึ่งก็ดังขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่ง
รอบสามเนี่ยชุดใหญ่เลย รอบสามนี่ชุดใหญ่เลย
เราไม่กล้ามองแล้วเราก็ไม่กล้าออกมาอะไรแล้ว
ชุดใหญ่เลยรอบสามเนี่ย
เราได้ยินประมาณกี่นัดครับทั้งหมดเลย
หมดแม็กซ์ได้มั้ง แต่นานมากอะเป็นชุดเลยอะ
ปั้งเหมือนกับจุดประทัดเลย
กลุ่มเพื่อนผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเขาก็รวมตัวกันสิบคนได้นะคะ
ไปงานคอนเสิร์ตในสนามกีฬาการท่าเรือ
ก็อย่างที่บอกเพิ่งชนะมาหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ครับ
มันก็ทะเลาะกันแล้วอะกลุ่มคู่อริสองกลุ่มอืมกลุ่มน้องของกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็เลยหลบออกมาเลยออกมาจากงานดีกว่า
เห็นคนตีกันทะเลาะกันอะเนอะอ่าก็เข้าไปในซอยคลองเตยแปด
ก็คือซอยที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามกีฬาการท่าเรือ
พอเดินไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่จอดรถจักรยานยนต์กันเอาไว้
วัยรุ่นอีกกลุ่มนึงยืนจับกลุ่มอยู่ในซอยเหมือนกับรอคู่อริอยู่
อืมพอกลุ่มของน้องผู้ตายเนี่ยค่ะมาถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ดักรออยู่
ก็เลยเข้าใจว่าเป็นกลุ่มคู่อริ อ๋อ เพราะซอยมันมืด ครับ
แล้วก็วิ่งกรูกันมาข้างหลังก็มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งกรูกันมาอีก กลุ่มผู้เสียชีวิตเขาอยู่กลางวง
กลุ่มหนึ่งดักอยู่ใช่ไหมอีกกลุ่มนึงวิ่งกรูมาด้านหลัง
ครับกลุ่มของน้องผู้เสียชีวิตอยู่ตรงกลางพอดีอะอืมทีเนี้ยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นมันก็เลยยิงสวนกันไปมา กลุ่มของน้องอยู่ตรงกลางก็วิ่งหนีกัน
ก็หนีพ้นบ้างก็หนีไม่พ้นน้องที่หนีไม่พ้นก็ถูกยิงจนเสียชีวิตอะ
หนีไม่พ้นอีกคนก็ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสเขาก็วิ่งหนีกระจายแยกย้ายกันไปอะค่ะ
เขาเขาเดินกำลังเดินไปเอารถแล้วทีนี้พอเขายิงกันเสร็จเขาก็วิ่งกันมาทางนี้หมดเลย
ตอนแรกหนูก็อยู่ในบ้านพอรอบแรกอะหนูออกมาส่องอยู่ออกมาดูแต่ในบ้านหนูมันมีหน้าต่าง
หนูก็เลยมาดูหนูเห็นแต่มีมอไซค์ขี่ไปทางนู้น
เหมือนขี่ไล่กันมาทางนู้นแล้วทีนี้พอไปมาเขาก็ยิงกันรอบสองเขาก็อยู่แล้วก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาแถวเนี้ย
เห็นกันเยอะเลยพี่ได้ยินเสียงเขาตะโกนกับเสียงมอไซค์ขี่เยอะ
แล้วก็เขาเสียงยิงกันมาเป็นรอบรอบแรกก็ยิงนิดเดียวพอรอบสองก็เริ่มเรื่อยเรื่อย
รอบสุดท้ายก็มาเป็นกลเยอะแยะเลยยิงผัดกันไปผัดกันมา
กี่นัดได้ตอนนั้นถ้านับก็สิบนัดได้นะพี่เพราะเยอะ
คือรัวเลยเหรอใช่เป็นรัวเลยรอบสุดท้ายอะอืม
พอเขายิงกันเสร็จก็ได้ยินเสียงวิ่งกันเห็นรุ่นพี่เขาบอกว่า
คนที่เขาวิ่งอะเขาวิ่งไปทางนี้หมดเลยอืม
บอกวิ่งมาทางนี้หมดเลยวิ่งกับคนที่บาดเจ็บ
ตอนแรกเขานอนคว่ำตรงน้ำแล้วอันนี้เพื่อนเขาขับเอ็นแม็กซ์มา
เขาก็มาขยับและมีลุงคนนึงหรือใครนี่แหละ
เขามาเขาบอกว่าอย่าขยับอย่าขยับ อืมแล้วกลุ่มของน้องที่ถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะเขาก็อายุแค่สิบเจ็ดครับ
เรียนอยู่มห้า เรียนโรงเรียนเดียวกันทั้งคู่เลย อืม
แล้วน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ทางครอบครัวเล่าให้ฟัง
สงสารมากนะคือแบบน้องเขาเป็นแฟนท่าเรือ
แล้วก็ขอพ่อขอไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย อืมเนี่ยค่ะน้องอธิชาติศรีโหทน
อายุสิบเจ็ดที่ถูกยิงเสียชีวิตถูกยิงที่ไทยทอยด้านขวา
ลุเบ้าตาซ้าย ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะคะนายกุลชาติแซ่หลี
ถูกยิงเข้าที่ซี่โครงซ้ายกระสุนฝังปอดเนี่ย อืม
กลุ่มเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเขายืนยันกับตำรวจนะคะ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันเลย
คือโดนลูกหลงแบบเต็มเต็มเลย ตำรวจสอนอท่าเรือก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
สอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดณตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
กลุ่มที่ก่อเหตุมีกี่คนอืมกลุ่มไหนบ้างแต่ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดหลายจุด
เดี๋ยวจะไล่เรียงดูจับได้แค่สองตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าที่จับได้เนี่ย
เขาให้ข้อมูลว่ายังไง คือไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่หลายคนแน่แน่ฮะ
โดยเฉพาะคนที่ใช้ปืนเนี่ยครับทุกผู้ชมครับล่าสุดนะครับตำรวจสนท่าเรือสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
คนที่ก่อเหตุนะฮะได้สองคนนะครับท่านผู้ชมครับ มีนายจตุรงค์มีโสภาหรือว่านายนุ
อายุสามสิบสี่ปีกับนายธันวาบุญภาษณ์หรือว่าในหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
คือก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ ไม่ใช่วัยรุ่นเลยอะไม่วัยรุ่นแล้ว
นายธันวาคนขวานะครับอีกคนนึงก็คือนายจตุรงค์คนซ้ายนะครับ
นี่ฮะก็จับได้พร้อมกับปืนด้วยนะครับมีปืนพกขนาดเก้ามอมอ
ไม่มีทะเบียนกับปืนพกขนาดจุดสามแปดไม่มีทะเบียน
แล้วก็กระสุนปืนด้วยนะจับได้ในซอยที่เกิดเหตุนั่นแหละ
อ่าภาพวงจรปิดมันชัดเหลือเกินนะคนอื่นอื่นเนี่ยผมว่าตามไม่ยากนะฮะ
สองคนนี้นะครับทางตำรวจบอกว่า หลังจากที่สอบสวนแล้วนะครับ
พันตำรวจโทยันยงสุวรรณสะอาดรองผู้กำกับการสอบสวนสนท่าเรือบอกว่า
เรื่องต้นผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การบอกว่าเขาป้องกันตัวอืม
บอกว่าป้องกันตัวนะฮะเนื่องจากอ่ากลุ่มของเขาเนี่ย
เป็นกลุ่มที่ดูแลตลาดคลองเตย ด้านท้ายซอยนี่ มีกลุ่มดูแลตลาดคลองเตย
ด้านท้ายซอยส่วนกลุ่มคู่อริเป็นกลุ่มที่ดูแลตลาดคลองเตย
ด้านปากซอยนะฮะก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันนะครับ
ใช้ปืนยิงใส่กันยิงใส่กันทั้งสองฝ่าย
แต่กระสุนปืนไปพลาดถูกผู้ตายที่กลับมาจากงานเลี้ยงฉลองแชมป์
ของสโมสรการท่าเรือ นี่ฮะสองคนนี้ให้การว่าแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหาสองคนนี้ก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่นะฮะ
ทั้งสองคนก็ถือว่าตอนนี้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาอ้างว่าทำไปเพราะป้องกันตัว
เนื่องจากยิงต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วพลาดไปโดน เด็กที่เสียชีวิตกับบาดเจ็บ
มันจะป้องกันตัวยังไงก็จริงแล้วมันก็เป็นลักษณะสมัครใจทะเลาะวิวาสกันสองฝั่งไง
ปากซอยท้ายซอยอะไรของเขาที่เขาตีกัน
คือมันก็คงอ้างว่าผมยิงให้ฝั่งนู้นผมป้องกันตัวแต่ผมไม่ได้โดนฝั่งนู้นไง
แต่ว่าคนตายคนเจ็บเขาผ่านมาพอดีมันก็เลยพลาดไปโดนไง
แล้วเนี่ยมันก็อ้างว่าอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มีแค่สองคนนี้ท่านผู้ชมดู
ดูจากกล้องวงจรปิดด้วยนะโอ้โห
คือตำรวจสอนอท่าเรือผมว่าสื่อไม่ยาก มีปืนกันหลายคนนะ
เนี่ยเอาภาพนี้ไปให้ชาวบ้านแถวนั้นดูเขาชี้ได้เลย
ไอ้นี่คนนี้ไอ้นี่คนนี้ไอ้นี่อยู่นี่ไอ้นี่อยู่ตรงนั้นไอ้นี่อยู่ตรงนี้
เผลอบอกด้วยว่าไอ้พวกเนี้ยตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหน ใช่ก็คนในซอยอยู่แล้ว
สองคนนี้ที่จับได้วันนี้จับได้ในซอย นี่ฮะ อืมก็เป็นคนในซอยเนี่ย
ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้นะครับตอนนี้ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตำรวจนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้แล้วนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง
อ่าแล้วเกรงว่าจะหลบหนีนี่ฮะ อืม ระหว่างที่นำตัวมา
เขาก็พยายามที่จะสัมภาษณ์กันแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาไม่ให้สัมภาษณ์นะ
แต่ว่าตำรวจเขาก็บอกอย่างเงี้ให้การเบื้องต้นว่าแบบนี้
แต่เนี่ยค่ะคนที่โดนลูกหลงเนี่ยเขาน่าเห็นใจนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้อง ที่เขาโดนลูกหลงแล้วเขาเสียชีวิตอะ โอ้โห
อายุสิบเจ็ดอยู่ม ห้าค่ะ คุณพ่อเขาบอกว่าลูกชายขออนุญาตไปดูคอนเสิร์ต ครับ
อืมแล้วเป็นเด็กดีขออนุญาตคุณพ่อล่วงหน้าเป็นสัปดาห์เลยนะครับ
บอกว่าเอออยากไปดูคอนเสิร์ตเพราะว่าเป็นแฟนการท่าเรือ แฟนบอลทีมการท่าเรือ
แล้วก็ชนะเนี่ยขอไปดูคอนเสิร์ตหน่อยพ่ออนุญาต
ว่าลูกชายชอบเป็นแฟนคลับบอล พ่อบอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกชายจะต้องมาโดนลูกหลงแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุ ลูกก็ถามนะว่าจะแต่งตัวยังไงดีไปร่วมงาน อืม
แล้วก็ไปกอดพ่อไปหอมพ่อบอกพ่อว่าพ่อไปแล้วนะครับ
พ่อบอกว่าก็แปลกแปลกกว่าทุกครั้งปกติลูกผู้ชายก็ไม่ค่อยมากอดมาหอมพ่อไง
แต่ครั้งเนี้ยมาหอมพ่อมากอดพ่อบอกพ่อว่าไปแล้วนะอืม
ไม่คิดว่านี่จะเป็นการที่เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ พ่อบอกว่าตอนแรกจะไปกับลูกชายด้วย
มาเปลี่ยนใจตอนหลังเพราะต้องไปธุระต่างจังหวัด
พ่อบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะไปเป็นเพื่อนลูก
หลังเกิดเหตุก็ไปคุยกับคุณพ่อ ของเพื่อนลูกอะค่ะ ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เขาก็บอกว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ลองฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะช่วยลูกลูกผมแล้วแต่ว่าคือพอเห็น
พอเห็นลูกผมล้มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไปโรงพยาบาลแต่ว่าคนแถวนั้นเขาไม่ให้เอาไปเพราะว่ามันลักษณะแบบ สาหัสนะฮะคือมันเข้าหัวเขาพูดเพราะพูดผิดปกติ เขาก่อนเอาไปเขามาหอมแก้มผมเขาบอกป้าไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้คือไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไรไม่มีรางหรอกครับ คือเขาพูดเพราะกับปกติแล้วก่อนหน้านั้นก็ขึ้นไปกินข้าวกับยายเขากับ กับน้าเขา
ก็พูดหยอกล้อกัน

คือไม่ได้ ไม่มีอะไรบ่งบอกไม่มีราง
ตอนออกไปเนี่ยคือ คุยกับผมคนสุดท้าย
แล้วก็ปิดประตูแล้วก็สวัสดีผมแล้วก็ออกไป

วินาทีนั้นก็คือเห็นลูกครั้งสุดท้าย

มาได้ข่าว อีกทีตอนตีหนึ่ง

พวกเพื่อนพวกเพื่อนของน้องเขาอะ
ไปฟอนในไอจีแล้วก็บอกพี่ชายเขา
พี่ชายเขาก็โทรมาถามผมว่าน้องอยู่บ้านไหมป๊าอยู่ไหน
บอกอยู่กรุงเทพยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้กลับ
เสร็จแล้วน้องอยู่ไหม
ก็บอกไม่อยู่น้องออกไปคอนเสิร์ต
เท่านั้นมันก็ร้องไห้โหเลยมันบอกว่าน้องโดนยิงเสียแล้ว
ส่วนคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะก็เปิดใจกับเรานะคะ

คุณแม่บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เช้าวันก่อนเกิดเหตุ ได้กอดได้หอมลูกชาย
คุยโทรศัพท์กันครั้งสุดท้ายบอกลูกชายว่า
โอนเงินค่าบัตรคอนเสิร์ตไปให้แล้วนะลูก อืม
คิดเลยว่าลูกจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ทั้งทั้งที่วันถัดไปอะพ่อกับแม่ตั้งใจจะพาลูกชายไปซื้อกีต้า ครับ
เพราะเป็นของที่ลูกพูดมาตลอดว่าลูกอยากได้
กับแม่ตั้งใจว่าจะพาไปซื้อแต่ก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้นซะก่อนค่ะ

เขาเลือกแล้วก็บอกว่างั้นไปซื้อ

เขาชอบแต่งเพลงเขาชอบ เขาชอบภาษาไทย
เขาชอบแต่งเพลงเขาจะมีประโยคของเขาเด็ดอยู่เยอะ
เขาจะนึกคำพูดของเขาเขาจะนึกคำนิยามของเขา
เขาจะมีประโยคเด็ดของเขา

เพราะเหตุการณ์อย่างนี้มันบ่อยมาก
ที่โดนลูกหลงโดนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วปืนที่เขาพกอะจุดสามแปดกับจุดเก้าเนี่ย มันปืนหาง่ายเหรอ?

เกิดขึ้นกับลูกเราได้ยังไง
แล้วลูกเราเป็นนัดที่สองนะ ที่เขาบอกอะ
แล้วสิบนัดที่มันยิงกัน
นี่มันกะแบบคืออะไรอะถ้าไม่ใช่ลูก
มึงไม่ดูกันเลยเหรอว่ามึงทะเลาะกันยังไงอะ

แก่ขนาดนั้นแล้วอะ นั่นเด็กนะ
ครึ่งหนึ่งของชีวิตมันอะ
เห็นเขาว่าสามสิบกว่ากันทั้งนั้นเลยนี่ก็ครึ่งหนึ่งไหมอะ
แล้วถ้าเป็นลูกเขาจะทำยังไง
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะน้าของน้องที่เสียชีวิต
นายธนวัฒน์บุญศรีจันทร์อายุสามสิบเก้า
ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไปรับศพนะคะ
ครับ แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องเพิ่งจะถามพ่อเลยว่าจะแต่งตัวยังไง
ไปงานคอนเสิร์ตดีมารู้ว่าถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะ
เสียใจมากกันทั้งครอบครัวเลยนะคะปกติหลานชอบเรื่องศิลปะ
ดนตรีชอบกีฬาไปดูฟุตบอลในสนามตั้งแต่หกเจ็ดขวบอะค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องนี้มาเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
เคยเห็นแต่ในข่าวว่ามีคนถูกลุกหลงถูกยิง เนี่ย
เจอกับครอบครัวของตัวเองเนี่ยโอ้โหตกใจมากนะคะ
ทางครอบครัวจะนำศพของน้องไปบำเพ็ญกุศลที่สาราสองวัดมหาบุตรสามวัน
ชาปนกิจเจ็ดพฤศจิกายนนี้เพื่อนของน้องที่บาดเจ็บตอนนี้รู้สึกตัวแล้วค่ะ
ขีดอันตรายแล้วค่ะแต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะว่าจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกกี่คน
ครับปืนเนี่ยมันมีกี่กระบอกแล้วก็น้องที่ถูกยิงเนี่ย
โดนจากกระบอกไหนจากใครกันแน่ อืม ก็ทาง แกนนำกองเชียร์ทีม การท่าเรือนะครับ
ท่านผู้ชมครับสิงห์เจ้าท่าเนี่ยคืออ่าทีมฟุตบอลการท่าเรือเนี่ย
เขาก็พยายามที่จะจัดการพวกกองเชียร์แบบฮาร์ดคอร์หัวรุนแรง
แต่อันนี้ไม่ใช่วันแข่งเป็นวันที่จัดคอนเสิร์ตฉลองแชมป์นะครับ
เราได้ไปคุยกับนายมงคลสันติกุลหรือว่าหมูท่าเรือในฐานะแกนนำอ่า
ของทีมสิงห์เจ้าท่านะฮะ นายมงคลเนี่ยบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นะ
ตอนที่มีการ มีเรื่องกันนะครับในพื้นที่จัดงานคอนเสิร์ตที่สนามฟุตบอลของการท่าเรือนะครับ
เพื่อฉลองแชมป์เอฟเอครับของสโมสรนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปเจอคู่อริ
ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนเจอในงานกระทบกระทั่งกันนี่ฮะตอนในงานเนี่ยเห็นไหม
บอกว่าเนี่ยมันเริ่มกระทบกระทั่งกันแล้วทั้งที่คนอื่นเข้ามาดูคอนเสิร์ตกัน
ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปรามกันแฟนบอลต่างก็พยายามมากดดันให้กลุ่มพวกนี้
ออกไปจากพื้นที่จัดงาน เขาจะมาฉลองแชมป์กัน ใช่ค่ะ
พวกนี้มาตีกันมามีเรื่องกันนะพวกนี้มันก็ ออกไป
เพราะว่ากลุ่มสองกลุ่มนี้ที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่แฟนบอลท่าเรือเลย
แต่เป็นคนแถวนั้นไง คือรู้ว่ามีคอนเสิร์ตเลยเข้ามาดูนะครับ
แล้วก็มามีเรื่องอีกก็ถูกกดดันให้ออกไปไอ้พวกนี้ก็ออกไปจากงาน
แล้วก็มารู้อีกทีนึงก็คือ ได้ข่าวว่าไอ้พวกนี้มันก็ออกไปยิงกัน
แล้วก็มีคนถูกยิงจนเสียชีวิตมารู้ข่าวก็ประมาณเที่ยงคืน
หลังจากงานเลี้ยงฉลองเนี่ยจบไปแล้ว ส่วนน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
ทางกองเชียร์ทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ย
ยืนยันว่าน้องเขาเป็นเด็กดีนะฮะไม่เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับใคร
เป็นแฟนคลับของสโมสรการท่าเรือเลยนะฮะซึ่งทางสโมสรแล้วก็ทีมกองเชียร์
ก็จะช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไป
สองกลุ่ม ก็เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนแล้ว
นะครับแล้วจังหวะมาเจอกันในงาน จังหวะมาเจอกันในงาน
โดยอีกกลุ่มนึงเข้าใจว่าอีกกลุ่มนึง ส่งคนมาเดินชน
เหมือนมาหาเรื่องแล้วจังหวะว่าเด็กคนนี้ก็ เดินมาทางอีกกลุ่มนึง
พอชนเสร็จก็เดินมาทางอีกกลุ่มนึง ทางอีกกลุ่มนึงเนี่ยต้องการจะเคลียร์
ต้องการจะเคลียร์ โดยเรียกคนในกลุ่มทั้งหมดมายืนให้ดูว่า
ใครเป็นคนชนให้จิ้มเลย เขาก็บริสุทธิ์ใจว่าไม่มี
ในนี้ไม่มีการประทะนะในนี้ไม่ต้องบอกในนี้ไม่มีการประทะ
ก็มีการดันออกพวกผมดันออกไปหมดแค่บอกว่า
อยากจะ มีการส่งคนมามาเดินชนแค่ไม่พอใจกันอะไร ใช่ครับแต่เป็นเออเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แต่พอ พอได้มีการเคลียร์ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีก
ซึ่งซึ่งคราวนี้เราก็เห็นว่ามันมันจะไปกันใหญ่ต้องเคลียร์ออกก่อน
ก็คือเคยเห็นมาดูบอล แล้วก็เป็น รุ่นน้องในสถาบันเดียวกันด้วย
ครับผม คือน้องนี้โดยโดยหลักๆแล้วก็คือ เรียนดีด้วย
แล้วเรียนดีด้วยเป็นที่รักของครอบครัวแล้วก็เพื่อนด้วย
น้องที่ถูกลุกหลงเสียชีวิตเนี่ย เป็น แฟนบอลท่าเรือ อืม อ่า
ก็ถือว่าน่าเศร้านะฮะเรื่องนี้นะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลยนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะห้ามกันได้หรือเปล่าเรื่องแบบนี้ ครับ ค่ะ